ไม่ใช่คุณอุ้มลักษณะแล้วก็คุณบอลนั่นเอง

คิดว่าพรีเวดดิ้งอุ้ยหวานเวอร์
เดี๋ยวเราไปติดตามดีกว่าว่าเส้นทางความรักของสองคนนี้เขามาปะกันแหมได้ยังไงค่ะ
คนสวยเขาโสดไม่นานจริงค่ะ
ปล่อยให้หัวใจพักบ้างอะไรบ้างได้แค่ไม่กี่เดือน
หัวกระดายบ้านของอุ้มลักษณะก็ไม่ว่างซะแล้ว
เมื่อตอนนี้ได้หนุ่มนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมที่เชียงใหม่บอลกฤษณะ
มาเป็นผู้ครอบครองหัวใจทั้งสี่ห้อง
โชว์หวานผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
เป็นการประกาศห้ามหนุ่มคนไหนขายขนมจีบเด็ดขาด
แต่หากจะย้อนดูความสัมพันธ์ที่ค่อยเติบโตของทั้งคู่
ก็ต้องใช้คำว่าพัฒนามาจากการเป็นแฟนคลับจริง
เพราะฝ่ายชายได้โพสต์ภาพคู่เมื่อครั้งที่สาวอุ้มมีโอกาสไปพักที่โรงแรม
พร้อมข้อความบรรยายความรู้สึกตื่นเต้นในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ฝ่ายหญิงเองก็โพสต์ขอบคุณเจ้าของโรงแรมหนุ่ม
ที่ดูแลเทคแคร์เป็นอย่างดีเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมด้วย
แถมงานวันเกิดของดาราสาวอกตูมเมื่อ สี่ เมษายน
หนุ่มบอลที่ได้รับเชิญไปร่วมงานก็ยังโพสต์ข้อความบอกว่า
ตัวเองมาในฐานะแฟนคลับ
แต่ใครเลยจะรู้ว่าพรมลิขิตจะบันดาลชักพา
ให้แฟนคลับหนุ่มเลื่อนขั้นมาเป็นแฟนคลับในชีวิตจริง
หลังผ่านพ้นไปเพียงหนึ่งสัปดาห์ให้หลังเท่านั้น
นี่ถ้าไม่คิดว่าซุ่มเงียบคุยกันมาพักใหญ่
ก็ต้องเรียกว่ารักนี้ไม่ต้องการเวลาใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม